จะมีผู้ชายคนหนึ่งชอบขี่มอเตอร์ไซค์เร็วในซอย

พอมีคนในซอยไปเตือนบอกเอ้ยขี่รถช้าหน่อยได้ไหมมันอันตราย
โอ้โหผู้ชายคนนี้โดนเตือนแล้วไม่พอใจหยิบเหล็กขูดชับ
จะมาแทงคนที่เตือนแล้วก็ทำทีเป็นโทรขู่บอก
เอามีดมาเลยนะเอาพวกมาด้วยแม่ค้าขายขนมปังแถวนั้นเห็น
ทนไม่ไหว ด่ายับเลยค่ะ
เออ มันไม่ต้องตอนไหน แต่ถ้าน้องชนขึ้นมามันจะยังไง เออ แจ้งมาเลยลูก หนูไม่แจ้งมา ระหว่างหนูกับพี่อะใคร
จะมีเชื้อประกันมีพวกเท่าไหร่เรียกมาเลย ไปเรียกมา แหมขับรถอย่างนี้ มึงต้องรอให้ชนก่อนหรือไง
ขึ้นสักพักขึ้นเลยทีนี้

มาเลยเรียกพูดเท่าไหร่เรียกมาเลยมา

ผู้ก่อเหตุคนนี้ขี่รถหนีออกไปเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยจรรย์สนิทวง๒๓

ผมคนที่เกือบถูกแทงอะชื่อคุณทาตรีเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ชอบขี่รถเข้ามาหาพี่ชายที่อยู่ในตรอกข้างร้านบ่อย ปกติคือชอบขี่เร็วเบิ้ลเครื่องเสียงดังเมื่อวานนี้ช่วงสายๆก็ขี่ออกมาแบบเร็วๆหวัดเสียวหวัดเสียว
พุ่งออกจากตรอกไม่ระวังรถคันอื่น

เมื่อกี้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยเกือบชนคนแก่แล้วนะ

ผู้ชายคนนั้นก็มีอาการแปลกดีด
แล้วก็หยิบแท่งเหล็กขึ้นมาแล้วก็พุ่งเหลามาแทงเขาเลย
เขาบอกโชคดีเขาหลบทันแล้วก็เถียงกันอยู่สักพัก
ผู้ชายนั้นเลยบอกไหนเอากล้องวงจรปิดมาดูสิ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นเหล็กในมือไหมนั่นน่ะ

แล้วก็เลยกลายเป็นคลิปที่เห็นไปตอนต้นนะคะ

เขามาอยู่ที่นี่ได้ สองถึงสาม เดือนประมาณนี้ครับ

วันโดยไม่สนใจเลยว่าคนแก่เด็ก

มันไม่ควรอยู่แล้วที่จะมาขับรถเร็ว
ใช่ครับ ค่ะลักษณะท่าทางเราดูด้วยตาเปล่านี่ก็คือว่า ไม่ปกติแล้ว
เต็มถังครับเต็มถังเลยครับ
เราได้คุยกับพี่แม่ค้าร้านขนมปังที่เป็นคนโต้เถียงกับผู้ชายคนนั้น
คลิปแรกด้วยนะคะคุณลักษณะค่ะ
คุณลักษณะบอกว่าคือตอนนั้นเธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ก็เลยให้แฟนเข้าไปช่วยแต่ผู้ชายคนนั้นท่าทางเหมือนดีด
เธอก็เลยเตือนไปเรื่องการขี่รถมอเตอร์ไซค์เพราะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็เถียงจังเลยบอกยังไม่ได้ชนใครยังไม่ได้ชนใคร

แถมยังโดนข่มขู่ว่าจะเรียกพวกกลับมาอีกด้วย
แถมตอนขี่รถหนีไปเนี่ยด่าเธอซ้ำอีก
แล้วก็มีวัยรุ่นในพื้นที่มาบอกว่าตอนเช้าเมื่อเช้าเนี่ย
เห็นผู้ชายในคลิปมาบิดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปากซอย

ก็เลยเป็นห่วงกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะยกพวกมา
แล้วจะมาทำร้ายใครจะเกิดเรื่องบานปลายในซอยหรือเปล่า
เราพูดดีแล้วแล้วก็คือยังเถียง
แล้วก็บอกจะแจ้งความฝั่งพี่ว่าไปถ่ายคลิปเขาอะไรอย่างนี้
เราก็เลยโมโหแล้วมันก็คือยังแว้นแบบไม่หยุด
แบบยังยึกยักยึกยักอย่างเงี้ก็เลยโมโหก็เลย

บอกนะมึงไปเอามาเลยกูรออยู่ตรงนี้มึงไปเอามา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

จริงด้วยก็คันนี้แหละสี่โมงเย็นที่ผ่านมาชุดสืบสวน
สอนอบางขุนนลคุมตัวชายามาสอบสวนที่โรงพักจับมา
ได้แล้วไหนลองไปดูเขาหน่อยสิคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง เอาเหล็กแทงเขาทำไมอะคะ ยอมรับไหมว่าแทงเขา ยอมรับไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว จะตรวจปัสสาวะก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ เอาเข้าห้อง

ตำรวจก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะเพราะว่าตอนที่โตเถียงกันน่ะ
ที่ผู้หญิงคุณลักษณะก็บอกว่าโอ้ยดูมันดูมันดีดซะแล้ว
ดีดอะไรดีดอะไรไม่ได้ดีด ไปตรวจปัสสาวะปุ๊บผลออกมา
ไวมากค่ะ สีม่วงสิคะ เป็นไงฮะ ว่าเดินดูแกว่งแกว่ง
นะดูสิเออตอนอยู่บนเนี่ยขนาดอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ที่
จอดนิ่งตัวเขายังกระเด้งไปกระเด้งมาได้เลยถูกแจ้ง
ข้อหาเสพยาเสพติดนะคะส่วนกรณีที่เอาเหล็กแทง
ผู้เสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ค่ะ